สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์นะคะ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยค่ะมีการคาดการณ์นะคะ
จากเว็บไซต์คำนวณอันดับโลกล่วงหน้า บอกว่าทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะไปอยู่ในโถที่สอง
ในการจับสลักแบ่งสายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกกลางปีนี้ค่ะ
เป็นเว็บไซต์ที่คำนวณอันดับโลกล่วงหน้าก็ได้คาดการณ์ค่ะว่า
ก่อนจะมีพิธีการจับสลากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียในเดือนกรกฎาคมนี้
ทีมชาติไทยที่ได้สิทธิ์เข้าสู่รอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติ
ซึ่งรอบนี้ค่ะจะแบ่งออกเป็นแปดกลุ่มกลุ่มละห้าทีม
ไซต์ก็บอกนะคะว่ามีการคาดการณ์ว่าทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่ในโถที่สองของการจับสลากได้
โดยจะต้องทำผลงานด้วยการเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด
ทั้งในการแข่งขันฟุตบอลชัยหน้าครับเดือนมีนาคม
ที่มีจีน อุรุกวัย แล้วก็อุซเบกิสถานเข้าร่วมแข่งขันนอกจากไทย
การแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพในเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งณตอนนี้มีการอัปเดตล่าสุดแล้วว่า หนึ่ง ทีมที่ แน่นอนแล้วว่าจะมาเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพก็คือเวียดนาม
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะทีมชาติไทยต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งหมดเพื่อขยับขึ้นไปอยู่ในท็อปสิบหกของเอเชียและก็จะขยับไปอยู่ในโถที่สองของการจับสลากค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของเอเชีย ซึ่งเพียงพอแค่อันดับที่ในโถที่ สาม เท่านั้นค่ะ
ก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์นะคะนักเตะทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลไชน่าคัพเพราะอย่างที่บอกไปว่ามีผลต่อการจับสลากในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะคะ
เกมแรกค่ะทีมชาติไทยจะเจอกับจีนนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา
ส่วนเกมนัดที่สอง ยี่สิบห้า มีนาคมค่ะก็ต้องดูว่าเกมนัดแรกถ้าผลงานทีมชาติไทยเก็บชัยชนะได้จะเข้าไปชิงชนะเลิศนะคะก็จะแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ถ้าแพ้เกมแรกวันที่สองก็จะชิงอันดับที่สามค่ะแข่งขัน สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสกลางปีนี้กันบ้างนะคะ ที่จะแข่งขันกัน เจ็ด มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมค่ะ
ล่าสุดนะคะมีการปรับเงินรางวัลให้กับทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ
เริ่มจากแชมป์โลกนะคะก็จะได้เงินรางวัลอยู่ที่ สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ ส่วนรองแชมป์อย่างที่เห็นนะคะสองล้านหกแสนดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ แปดสิบสาม ล้านบาท อันดับที่สาม สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หกสิบสี่ ล้านบาท อันดับที่สี่ค่ะหนึ่งล้านหกแสนดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้าน
คือ สี่ ปีที่แล้วเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะ คือ สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ปีนี้เพิ่มขึ้นเท่าตัวอย่างที่บอกไปค่ะ
รวมทั้งหมด สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
และยังมีเงินพิเศษให้กับสโมสรต่างที่นักเตะในสังกัดของตัวเอง
มีชื่อลงทำการแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยค่ะ
ซึ่งนักเตะทัพชบาแก้วของไทยนะคะก็อยู่ร่วมสาย เอฟ ค่ะสายหนักนะคะ
เจอกับสหรัฐอเมริกาชิลีและก็สวีเดนค่ะ
ต่อกันที่เกมไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่สี่นะคะ
หรือว่าสุดสัปดาห์นี้ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคม
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็บริษัทไทยลีกจำกัด
ซึ่งก่อนหน้านี้ สาม สัปดาห์นะคะก็มีการทดลองใช้มาโดยตลอด
เนื่องต้องการว่าให้ผู้ตัดสินได้ใช้เวลานี้
กำหนดกติกาการแข่งขันฟุตบอลพร้อมกับแจ้งไปยังสโมสร
ก่อนจะแจ้งให้ทราบถึงกำหนดการทดลองใช้ในขั้นตอนต่อไปด้วยค่ะ